พูดถึงเรื่องราวดีกันแล้วมาพูดถึงเมนูอาหารดีแซ่บกันบ้างนะคะ
เผื่อว่าใครอยากจะกินอาหารอร่อยอย่างเมนูยำ
วันนี้จัดแบบบุฟเฟ่ให้เลยนะคะ
ไปติดตามกันเลยในช่วงตลอดกิน
มาเลยจ้ามาร้านครัวคุณทวดยำบุฟเฟ่ค่ะ
มาแบบบุฟเฟ่ตักเอาตามใจชอบเลยนะคะ

เจ้าของร้านจะเน้นการยำแบบสดใหม่ให้ลูกค้าได้ทานกันเลยนะครับ
แล้วยังมีสูตรเด็ดเคล็ดลับของทางร้านที่ทำให้ลูกค้าติดอกติดใจ
แล้วต้องมาต่อแถวซื้อกันยาวเหยียดแบบนี้เลยล่ะคุณผู้ชม
ไปคุยกับเจ้าของร้านคือคุณอภิวัตมุ่งลาอายุสี่สิบสองปีนะคะ
แต่พอมีโควิดร้านอาหารปิดใช่ไหม
อยู่ในผับใช่ไหมคนโสดยกมือส่งเสียงหน่อย
พอโควิดมาแต่ไม่ ได้เลยเงียบสนิท เลยนะ เรียบร้อยเออ
ก็เลยกลับมาเปิดร้านอาหารตามสั่งในซอยของบ้านพักนี่แหละ
แต่ก็ไม่ไหวโดนโควิดรอบสองอีก

ก็เลยไม่ได้ไม่ได้จะยอมแพ้โควิดไม่ได้
คุยกับภรรยาเราจะทำอะไรเพื่อความอยู่รอดดี
เลยได้ลองคิดสูตรน้ำยำขึ้นมาค่ะ
ยำเนี่ยคนไทยทานกันเป็นประจำอยู่แล้วถูกไหม
แล้วก็ไปหาทำเลตั้งร้านยำบุฟเฟ่ค่ะ

ขอให้เป็นราคาแบบง่ายจ่ายสบาย

ถ้าเป็นนักเรียนนักศึกษายิ่งถูกกว่านั้นคุณชนะ
สี่สิบบาทเท่านั้น ดีจัง
เลยทำให้ขายดิบขายดีมีรายได้ต่อวันประมาณ สองถึงสามพัน บาท

ร้านคุณทวดยำบุฟเฟ่นี้นะคะ
ตั้งอยู่ริมถนนรณชัยชาญยุทธ์ค่ะ
อยู่หน้าร้านสะดวกซื้อหลังโรงเรียนสตรีศึกษา
เขตเทศบาลเมืองร้อยเอ็ดเด้อพ่อแม่พี่น้อง

ส่วนวันอื่นเปิดปกติตั้งแต่สี่โมงเย็นถึงสามทุ่ม
ช่วงเย็นเท่านั้นนะไม่กี่ชั่วโมงนะ
ถ้าใครอยากจะจองคิวบุฟเฟ่แล้วก็ให้เบอร์เอาไว้แล้วนะ

แล้วเขาตักแต่ละอย่างเนี่ยโอ้โหเต็มกระบวย
อยากกินอะไรสั่งเลยแล้วที่สำคัญคือยำให้แบบสด

มีโอกาสไปลองลิ้มชิมรสกันดูจ้า
โอ้ยแซ่บไม่ไหวอะไปดู